คุณผู้ชมคะไปจากเรื่องของอุบัติเหตุพาไปดูเรื่องของฟืนไฟกันหน่อย
อันนี้ไฟไหม้ที่วัดค่ะแล้วปรากฏว่ามันเป็นอุโบสถ
แล้วมีพระประธานองค์ใหญ่ตั้งอยู่ในนั้นด้วยไหม้เนี่ยไหม้ไปเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยเพราะว่าเป็นนาทีที่โอ้โหชาวบงชาวบ้านเนี่ยก็วิ่งมาช่วยกัน

โอ้โหนี่ไฟลุกไหม้ท่วมไปถึงหลังคาแล้วนะฮะ ใช่มันขึ้นไปถึงหลังคา
แล้วสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยจริงอันนี้มันเริ่มมอดแล้วด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมาค่ะคือเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นสักช่วงเวลาประมาณสักหกโมงนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพเทิงจังหวัดเชียงรายก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกันหมดเลย
เป็นไฟไหม้อยู่ในวัดหนองแร็ดใต้ที่ตำบลหนองแร็ดอำเภอเทิงค่ะ
พอไปถึงอย่างที่บอกคือชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้น
แล้วก็วิหารข้างในวัดค่ะลุกไหม้เข้าไปถึงด้านในสุด
อย่างที่บอกตรงด้านในสุดเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูป
ที่เป็นพระประธานของวัดด้วยอันนี้คือด้านใน
เฉพาะหลังคานะคือลามขึ้นไปบนหลังคาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะขึ้นไปตรงโครงหลังคานะคะแล้วโอ้โหกระบงกระเบื้องพังหมด
นี่น่าจะเป็นองค์พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในสุดนะคะ
เขาบอกว่าคือสภาพยังพอที่จะยังดีอยู่
อันนี้ก็คือเหมือนกับยังน่าจะยังรักษาไว้ได้
เพราะว่าสภาพมันก็ยังดีอยู่ค่ะอ่าทีนี้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ไปกันหลายหน่วยงานเลยทั้งสั่งด้านของอบตหนองแร่
เทศบาลตำบลหนองปล้องก็ไปฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ
สุดท้ายควบคุมเพลิงไว้ได้อ่าแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ก็เลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยค่ะแล้วก็ไปเจอกับท่านรองเจ้าอาวาสวัดหนองแรดใต้นะคะ
พระอธิการจันทร์ติควีโรค่ะท่านก็เล่าแบบนี้
สักก่อนหกโมงเช้าเนี่ยตอนทำวัดเช้าเสร็จเนี่ย
จริงก็ปิดทั้งไฟดับทั้งเทียนแล้ว
ปิดประตูอุโบสถแล้วแยกย้ายกันกลับห้อง
แต่มรรคทายกตอนนั้นเห็นบอกเอ๊ะทำไมมันมีควันไฟขึ้นมา
เดินไปดูปรากฏคละคลุ้งเต็มอุโบสถไปหมด
ก็เลยไปเรียกชาวบ้านนะคะและประสานรถดับเพลิงมานั่นเองค่ะ
ทีนี้ทางด้านญาติโยมของวัดหนองแร่ใต้เขาก็เลยมีการประชาสัมพันธ์

ก็เลยเชิญชวนอยากจะให้ผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
ได้ร่วมบริจาคไปซ่อมแซมพระอุโบสถนั้นหน่อย
เนื่องจากทางวัดเนี่ยใช้ในการนะคะปฏิกิจของปฏิบัติกิจของสงฆ์
แล้วก็มีการทำบุญของชาวบ้านพุทธศาสนิกชนทุกวันพระด้วย
เราก็ขึ้นเลขที่บัญชีไว้ให้คุณผู้ชมแบบนี้แล้ว
ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญก็โอนเงินไปได้ตามนี้นะคะ

แต่จิตศรัทธาของท่านนะฮะคือชาวบ้านก็รู้สึกเสียขวัญ
เพราะว่าวัดหนองแร็ดใต้ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ด้วยนะครับ
เป็นสารที่เคารพบูชาของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ค่ะ